ช่วงนี้ไปดูที่เรื่องของอุบัติเหตุนะฮะแหล่งท่องเที่ยวอย่างภูเก็ตเนี่ยมันก็จะมีรถเยอะ
รถบัสก็เยอะแต่ทางมันก็คดเคี้ยวเป็นคงเป็นเขาอะไรไป
บางทีถ้าเกิดว่าคนขับไม่รู้ทางก็ประสบเหตุแบบนี้นะครับเนื่องจากว่ารถบัสนักท่องเที่ยว
เสียหลักนะครับขณะที่ลงเขาคุณผู้ชมแล้วไปพุ่งชนรถคันอื่นถึงสิบสองคัน
เหตุการณ์นี้ก็ทำให้มีผู้บาดเจ็บด้วยนะครับเนี่ยฮะเนี่ยฮะดูสิครับ
นู่นลงไปนู่นล่ะครับ นะฮะ เอ๊ะ จุดนี้คุ้นๆเหมือนเพิ่งเคยเกิดเหตุ
ถูกต้องมันเป็นการเกิดเหตุซ้ำซ้อนจุดเดิมนี่แหละ
คือวันก่อนเคยเกิดเหตุแล้ว เราเล่าไปเมื่อวันอังคารใช่ไหม
นี่มันทางลงเขาป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต
คือครั้งนี้เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าวัดสุวรรณคีรีวงศ์
หรือวัดป่าตองริมถนนพระบรมีพื้นที่ตะบนป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต
เป็นจุดเดียวกับที่เพิ่งจะเกิดไปวันอังคารนี่เอง ที่ชนกันสี่ห้าคันเหมือนกันเลย
ซ้ำซ้อนจุดเดิมนี่แหละครับล่าสุดเมื่อวานเกิดเหตุซ้ำรอยจุดเดิม
แล้วมันเบรกไม่อยู่ เหมือนกันเลย เหมือนกันเลยจริง
มันก็เลยถลายลงไปพุ่งชนรถยนต์รถจักรยานยนต์อีกทั้งหมดเนี่ย
สิบสองคันบาดเจ็บโชคดีไม่ได้มีคนเสียชีวิตบาดเจ็บสามราย
นายเอกพบพิทักการอายุยี่สิบหกปี
และนายวัชิระรักดำอายุสามสิบสามปี
ทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
จากการตรวจสอบนะฮะทางด้านของคนขับเนี่ยนะฮะ

รถคันหน้าเนี่ยเขาเบรกแบบกระทันหันแล้วเขาก็เลยต้องเบรกกระทันหันด้วยด้วยความตกใจ
ก็เลยหักเลี้ยวแล้วไปชนกับคันอื่นไปชนรถเก่งรถตู้รถบรรทุกหกล้อรถจักรยานยนต์
สุดท้ายชนไปสิบสองคันนะครับก็เลยต้องเร่งสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงว่า
เบรกขัดข้องหรือเปล่าหรือคุณประมาทเองนะครับ
ก่อนหน้านี้หนึ่งวันก็เพิ่งจะเกิดอย่างที่บอกไปว่ารถหกล้อเบรกแตก
พุ่งไปชนต่างนานาเบ็ดเสร็จไปเนี่ยรวมเจ็ดคันเหตุการณ์นั้นก็มีผู้บาดเจ็บสามคนเหมือนกัน
และเหตุการณ์นี้ก็มีคนเจ็บสามคนเหมือนกันด้วยคุณผู้ชมแล้วมันเกิดเหตุที่เดียวกัน
คือต้องระวังนะเพราะตรงนั้นเนี่ยชาวบ้านเขาบอกเลยว่ามันเกิดเหตุบ่อย
เพราะว่าเป็นทางลาดชันแล้วก็มีโค้งหักศอกด้วย
ไม่น่าจะเป็นเรื่องของอาถรรพ์หรืออะไรต่างแต่ว่าเป็นเรื่องของความประมาทเองนี่แหละ
ของคนขับแล้วก็เรื่องของอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นนะครับ